ค่ะ อะไรเหรอ? นี่แม่นุ้ย

วันนี้พฤหัส ถูกต้องเก่งมาก ใช่

โอเค เรามาเริ่มต้นเนี่ยนะคะ ด้วยเรื่องราวของความใหญ่กันดีกว่าคุณผู้ชม
ความใหญ่เป็นแบบหมายความว่าไซส์เราหรือว่าอะไรใหญ่
อาหารใหญ่ อาหาร จานใหญ่ อาหารจานยักษ์ว่าอย่างนั้นเถอะ อาหาร จาน
เดี๋ยวมันเหลือสิลูกอะ
ก็ไปกินหลายๆคน เวลาพูดถึงอะไรใหญ่ๆยักษ์ๆเนี่ย
ถ้าเป็นแบบเป็นพ่อเป็นแม่ก็จะคอยบอกว่าเดี๋ยวมันเหลือลูกอะ
วันนี้หลายคนบอกว่าเนี่ยจะใกล้แบบว่าเทศกาลที่จะไปกิน
กับเพื่อนๆในออฟฟิศเพื่อนๆในห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเราไปลุมกันกินกันเลยดีไหม

เพราะว่ามีร้านอาหารจานใหญ่มาฝากถึงห้าร้านด้วยกันค่ะ
สามารถส่งข้อความเข้ามาเม้ามอยกันได้

ว่าเออเคยไปกินร้านต่างๆนี้ที่เรากำลังจะนำเสนอนี้หรือเปล่านะ คะ จ้ะ
ร้านแรกที่เราจะแนะนำนะคะ เป็นกะเพราถาดยักษ์
ยักษ์จริง ๆ ใหญ่มาก ๆเขา เริ่มต้นตั้งแต่ สามสิบห้า บาทจนไปจบที่ สองร้อย นะ ไหนดูซิ

อยากจะเป็นกะเพราแบบไหนกะเพราหมูกะเพราไก่มีหมด

ปอนกินคนเดียวได้ไหม ได้
เคยกินเนื้อหนึ่งกิโล เรื่อยๆเหรอเขาเป็นคนกินเรื่อยๆหรือว่ากินยังไง กินเร็ว เขาก็กินกิน กินเร็ว กินเร็วแล้วก็แต่ได้
ปริมาณเยอะกว่าเรากิน กินจุ โอ้ยกินได้ กิน ได้โอ้ยได้ สบาย อืมคือจุกินจุ ถ้าถาดนี้ก็คือเขาก็สามารถทานได้ โอ้ยแต่ละ โอ้ยกิน ได้นั่นแหละแต่ถ้า เป็นเราสอง
คนก็สัก ไม่ได้เนาะ พี่ ได้นะถ้าหิวหิวอะ พี่กินเยอะ ไม่ได้ ไม่ได้ เพราะว่าพี่จานนึงเลยถาดนึงเลยเหรอโอ้ใช่ใช่เพราะทุกวันนี้พี่ก็กินสองกล่อง
ร้านแรกอยู่แถวอยู่แถวพัทยาทางเข้าพัทยา คือ
ใจกลางเมืองเลยอยู่จุฬาห้าสิบซอยจุฬาห้าสิบเรียกว่าชาวจุฬานี่น่าจะรู้จักดีกับชาวสามย่านนะจ๊ะ

อาหารเนี่ยจะเสิร์ฟเป็นอาหารตามสั่งก็คือเป็นอาหารไทยนี่แหละค่ะ

แต่ถ้าจานยักษ์ก็จะเป็นจานแบบมาไซส์ใหญ่แบบนี้

ปกติจานมนุษย์ก็ หกสิบเก้า บาท

กินจานยักษ์ร้อยเก้าสิบเก้า ได้

เขามีทั้งนอกเหนือจากข้าวเนี่ยเขาก็มีสปาเกตตี้
มีด้วยมีด้วยแต่เป็นสไตล์ไทยนะคะ
จ้ะร้านต่อไปค่ะเป็นราดหน้ามหาชนอยู่ที่นนทบุรี
จ้ะ นนทบุรีนะคะแป๊ะราดหน้ามหาชนคุณ
นุ้ยพี่จะบอกว่า พีคของเขาเนี่ยนะมีกุ้งมังกรอะไรต่างๆนานาจา
เท่าไหร่ให้ทายนี่เห็นเมื่อกี้ หนู เท่าไหร่สักแปดพันห้า ให้ทาย
โอ้ยเขาพี่แป๊ะเขาขาย เจ็ดพัน เออแต่เขาก็มีราคา เหรอ ก็ถูกแล้วนะ
จานนึงใส่ใส่กุ้งมังกรตัวเดียวก็พอแล้วนี่เขาใส่ไม่ได้ใส่ตัวเดียว
พี่เขาใส่ปูอลาสก้าตัวนึงเลยเหรอ?
ใช่ไงได้ยินนุ้ยพูดกับน้องแพลวทีมงานบอกว่ากุ้งมังกรมันไม่ได้แพงมากนะแพลว
แล้วเป็นไงเขาใส่ปูด้วย

มีแหมีอวนเต็มไปหมด เจ็ดพัน ถูกต้อง

กินตรงไหนอะพี่อยู่ไหนอะนนทบุรี

โอเค โอเค ไปร้านที่สี่นะคะ

เขาบอกว่าเป็นหม้อไฟเป็นจิ้มจุ่ม
หม้อเบอร์เรอหม้อเบอร์เรอจริงๆคุณผู้ชม

คือจะใหญ่กว่าหม้อดินปกติถูกป่ะ
คือเป็นหม้อดินแบบไซส์ใหญ่ที่เวลา
พี่เคยไปกินตามร้านอาหารขนมไทย

อ๋อคือไซส์นั้นเลย ไซส์นั้นนะพี่ แล้วใหญ่ไป

ถ้าบ้านเราเนี่ยถ้าอย่างพวกเรากินเนี่ยประมาณ ห้า คน

ละแปดร้อย โอ้ย รู้คุ้มนี่พี่ดูสิ
นุ้ยพอกินเสร็จก็ถ่วงสามีลงไปในน้ำ

อะ ต่อ อะไรที่ เอาละต่อไป
เป็นร้านแกงกะหรี่บ้าง อยู่สีลมค่ะ สีลมเจ็ดนะคะ แขวงสุริวงศ์ นะคะ
เออแล้วพวกพวกแกวโซเน่แน่ๆเลย ที่เป็นผมสีๆใช่ไหม เออใช่ไหม
แล้วกระเพาะนางยังไงอะ นางล้วงคอป่ะ เขานางเป็นนางเป็นสาวกิน นางไม่ล้วงคอ
เขาเป็นเหมือนแบบว่าคนพวกนี้เหมือนกับระบบการย่อยเขาอะ ดีมาก
จะทำงานแบบว่าดีมากแล้วก็ทำงานอยู่ตลอดเวลาเขาจะหิวตลอดเวลา พี่ นั่นคือ hyperthyroid หรือเปล่า?
ไม่รู้ แกวโซเนะแกว โซเนะ นั่นน่ะสิ อะไรชื่ออะไรนะอาโกเนะ แกวโซเนะเธอต้องตรวจสุขภาพนะ
เธอพาคุณเอกกี้ไปตรวจด้วยเพราะเขา เขาไม่ค่อยจะตรวจสุขภาพ โอ้แต่ว่าน่าทานมากอยู่สีลมเนาะ
ราคาเริ่มต้นที่ ร้อยหกสิบ ไม่แพงมาก ร้อยหกสิบ เอง นะคะไปที่สีลมซอยเจ็ดได้นะ
แต่ถ้าทานอาหารจานใหญ่หรือว่าชาบูชามยักษ์ขนาดนี้นะต้องออกกำลังกายหน่อยเพราะเดี๋ยว มันจะสะสมในร่างกายอืม นิดนึงพี่
แต่ก่อนไปออกกำลังกายนั่งพักสักนิดนึง ตีแน่นอน เออเดี๋ยวมันจะตีขึ้นนี่ ใช่ใช่
ใช่แต่ถ้าเราจะเลือกการออกกำลังกายตอนนี้ที่แบบมันไม่ต้องหนักหน่วงมาก
แล้วก็เป็นการ support เข่า support ข้ออะไรต่างๆ ดีมากเราไปเดินในน้ำกันดีกว่า
ใต้น้ำเลยอ่านะคะวันนี้เรามีวิธีง่ายคุณผู้ชมทำตามได้
คือไปหาสระว่ายน้ำใกล้บ้านเลยค่ะ แล้วก็จำท่วงท่าที่เราจะมาบอกนี้เนี่ยนะคะ จ้ะ
ทำทุกวันรับรองสุขภาพดีแน่นอน การเผาผลาญของการเดินใต้น้ำเนี่ยนะคะ
มันก็มีกระแทกที่เข่าที่ตามข้อต่อข้อต่อทีนี้ถ้า

ช่วย support ไว้ด้วยนะคะ มาดูท่าแรกกันดีกว่านะคะ
ท่านี้เนี่ยเขาบอกว่าจะใช้แรงมากกว่าปกติ
ปกติคือถ้าเกิดเราเดินบนบกเนี่ยนะ
เราไปเดินในน้ำแบบนี้ท่านี้เนี่ย
จะใช้แรงมากกว่าถึง สิบสอง เท่า

คะ ก็อาจจะใช้แรงถ้าจากใต้น้ำ แล้ว

นี่ไงมันน้ำจะเข้าจมูกอีก

มันก็ไม่ได้เอ็กเซอร์ไซส์ทั้งตัวใช่ไหมเราก็ต้องเอามือ
กวักช่วยน้ำอย่างเงี้ย ไป ด้วยอ่า นี่ อ่ากระดูกสันหลังจะเอียงไปด้านหน้าเล็ก น้อยแบบนี้ ใช่เอียง หน่อย กระดูกสันหลังเอียง เป็น ไปด้านหน้า

ไม่ต้องมีใครสอนค่ะคุณนะ

เป็นปรับปรุงระบบไหลเวียนเลือดนะ

แม่นุ้ยเดินก้าวไปข้างหน้าให้มากที่สุด

แรงมากกว่าเดินบนบก สิบสอง เท่าเนี่ยอย่างที่นุ้ยบอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่า
ลดอาการบวมน้ำใช่ไหมซึ่งดีมากตอนนี้หลังคลอดอะแปลก

เอาไปเดินใต้น้ำสิ เพื่อจะดีขึ้น ไปเลย

ท่าต่อไป เดินเตะใต้น้ำเพิ่มกล้ามขา เดินเตะไป เดิน เดินก้าวไปข้างหน้า เดินก้าวไปข้างหน้าอย่างเงี้ย

ตอนนี้เดินเตะใต้น้ำแล้วไงเพิ่มกล้ามเนื้อขาไงเดินเตะเดินแล้วเตะ
เตะ เตะไปก็เพื่อจะได้เพิ่มกล้ามเนื้อขา
อันนี้น่าจะเหมาะกับรุ่นคุณแม่นะ รุ่นเราด้วยก็ดีเหมือนกัน พี่
มันต้องเดินก้าวไปข้างหน้าก่อนเดินเต๊ะ

ก็เมื่อกี้ฉันบอกก้าวไปข้างหน้าแล้ว

ตายตายตายทำงานไม่สอดคล้องอย่างนี้ตายเลย

ท่าแรกก็คือเดินธรรมดา ท่า ใช่กระโดด

นี่ที่มันทบทวนคือมันทบทวนของมันเองนะ
คุณผู้ชมเข้าใจแล้ว
คุณนุ้ย ไป ท่าที่สี่เลยค่ะ หนูเอง ค่ะ

ก็จะได้เกิร์ฟเพลล์

ใช้หน้าอกช่วยดันไปให้เดินไปข้างหน้าอย่างมีประสิทธิภาพ

เออ เหรอพี่ เออ อย่างนี้ เดินไปกลาง
เขาก็น่าจะได้ใช้ช่วงช่วงนี้แหละช่วงปีกเนาะ แล้วก็ได้

ลอๆว่าคุณผู้ชมที่เรานำเสนออยู่แล้วคุณผู้ชมขำๆเนี่ย

ง่วงนะคือมันออกแรงเยอะนะ

เดี๋ยวร่างกายจะอ่อนเพลียเกินไป
กินน้ำนิดนึงแล้วก็ไปนอนนะคะ

ออกกำลังกายแล้วทานอาหารกันแล้วเรียบร้อย เบรกดีกว่า

วันนี้คุณผู้ชมมีการทักทายเข้ามาว่า

เพราะว่าถ้าปรับที่นุ้ยมันจะไม่ทันมันจะหมดเวลาแล้วค่ะ

ปรับให้ลดลงเนี่ย จะออกเทาๆ โอเค

เดี๋ยวช่วงหน้ามาเจอกันต่อสวยกันต่อค่ะ